อะไปขำกันเลยดีกว่าผมว่าอย่ามัวแต่ยิ้ม

นี่ให้ เออเส้นตื้นมาก เอ้า เพราะเส้นตื้นดีเนอะ ซ้อมซ้อม ค่ะ
ไม่ต้องซ้อมให้เสียเวลาพาไปดูคลิปนี้โอ้โห
งานบวชนาคที่ไหนเขาก็ต้องสนุกสนานกันใช่ไหม
แต่นี่ไปเจอกับเพื่อนของพ่อนาคที่มาถือร่มให้
โอ้โหความมันนี่จัดจ้านแต่พ่อหน้าของเรานี่
เอาความสงบเข้าสู้ ดูซิว่าใครจะแพ้ใครจะชนะครับ โอ้
เดี๋ยวนะคะนาคต้องจิตแข็งมาก

นี่ไงเข้าอยู่ในสมาธิแล้ว
เดินกันยาวเลยครับแม่แล้วดูโยกสิครับ
กลับบ้านไปผมกลัวเอวเคล็ดมากเลย โอ้โห

ถือร่มให้พ่อนาคแบบธรรมดา

เป็นการฝึกจิตฝึกสมาธิ
เตรียมเข้าสู่ร่มกาสวพันธ์ได้อย่างดี
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเห็นแบบนี้แล้วจัดให้สักเพลงไหม

แต่ว่าเป็นเพลงอะไรไปลองฟังลองชมกันดูครับ
โอ้โหยกมือไหว้แล้ว
สาธุจริงนะ ไม่ไหว้เพื่อนนาคเลยพอเถอะ
สงสารนาคอีกนิดนึงนาคจะลุกเต้นตามแล้วอะ
อยากเต้นด้วย
อะไรแบบ พริ้วกันขนาดนั้นนะ โอ้น่ารักดีคุณค่ะ
ก็เรียกรอยยิ้มเรียกเสียงหัวเราะกันไปนะตั้งแต่เช้าแบบนี้เลยละกันนะคะ